ท่านผู้ชมครับ โจรเนี่ยคนร้ายเนี่ยยังไงก็บาปกรรมตามทัน
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่นครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปตอนตีสามครับนะฮะของวันนี้นี่เองนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ ไปจอดตรงแถวแถวท่อระบายน้ำริมฟุตบาท
ของแยกหน้าด่านนะครับชุมชนราเมศตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วลงจากรถเอาอะไรไปงัดงัดเนี่ยฮะ แล้วก็เอาฝาเหล็กนะฮะ ค่ะ
ฝาเหล็กของท่อระบายน้ำเนี่ยโหขนาดมันใหญ่นะแต่ก็งัดเอาไปได้นะครับ
งัดฝาท่อไปเลยเหรอคะ โอ้โห งัดเอาไปเลยฮะ เอาขึ้นไปแล้วก็
เตรียมถุงผ้ามาด้วยนี่ไม่ได้ลดโลกร้อนนะนั่นน่ะสิ
จะว่ายังไงดีล่ะ เตรียมมาใส่นะ นี่หมามันเดินผ่านเนี่ย
ไม่อายเนี่ยไม่อายหมาเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย ให้สุภาพหน่อยก็ไม่อายสุนัข
ใช่ไหมฮะ หมาก็ได้ค่ะถ้าจะขนาดนี้แล้วเนอะ ก็เอาไปเลยนะครับ
ตี สาม ฮะตี สามนะครับพอก่อเหตุเสร็จนะครับเอาเอาฝา ท่อไป ทำอะไรอะ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์หนีไปไปตามเส้นทางสะพานราเมศชุมชนท่าโพนะครับ
หนีไปจากจุดเกิดเหตุได้ไม่ถึงห้ากิโลเมตรนี่ชาวบ้านเขาขี่รถผ่านเห็นไหมฮะ
แต่ตอนนั้นคืองัดขึ้นมาแล้วไง ใช่ อ่านี่เอาผ้าคลุมใช่ไหมน่ะ
เพื่อตบตาชาวบ้านชาวบ้านก็อาจจะคิดว่าเออรถส่งรถเสียจอดทำอะไรแถวนี้หรือเปล่า
นี่ฮะก็ไม่ได้คิดว่าเป็นขโมยที่มางัดฝาท่อระบายน้ำ
ก็เอาจริงใครจะไปคิดว่าจะไปขโมยฝาท่ออะ เออ ถูกต้องฮะ
นี่ครับ เนี่ยพอขี่รถออกไปได้สักห้ากิโลเมตร มันยังไงกันคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปไล่ติดตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
ตอนรถติดไฟแดงอยู่แยกท่าซักตำบลท่าซัก
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ตอนตีห้านี่จับได้แล้ว ค่ะ
คนนี้นะฮะยืนอยู่เนี่ยฮะ ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยครับ
ตำรวจบอกว่าตามมานานแล้วคนนี้นะครับก่อเหตุมาหลายครั้งนะครับ
คือตอนจับได้เนี่ยสภาพยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
แต่ฝาท่อนี่คือคาตัวเลยนะคะ ถูกต้องนี่เห็นไหมอันเบอร์เลอร์อะ
ไม่รู้จะดิ้นยังไงหลุดดีอะค่ะ อุ้ยก็ยังพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
มันยากมากเลยนะ เนี่ยฮะมันกว้างมันยาวมันใหญ่
น้ำหนักตั้งยี่สิบกิโลกรัมได้อะ โอ้อุตสาหะเหลือเกิน
ถูกเอาผ้าห่อไว้นะครับมีท่อนเหล็กอีกท่อนหนึ่งนะฮะ
จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุที่ขี่ไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนนะฮะก็พาไปชี้จุดตรงจุดที่เกิดเหตุด้วยครับ
เอา มีภาพวงจรปิดอยู่นะ บอกความจริงนะน้อง
มีภาพอยู่ไล่ไล่ทีเลย
ยอมรับสารภาพไหม ยอมรับสารภาพไหม สารภาพไหม
ตรงนี้ก็มีคืนโกนั้นเตรียมจะงัดแต่ไม่ได้งัด
ไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผาไปเลย เดี๋ยวเอาผาไปเลย
นี่ฮะตำรวจบอกหลายที่เลยนะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับเอาไว้ได้เนี่ย ยอมรับซะเถอะไม่ต้องปฏิเสธหรอก ค่ะ
สุดท้ายนะฮะต้องรับสารภาพนะครับหลักฐานมันมัดแน่น
มันคาอยู่ที่ตัวขนาดนั้น
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายสมศักดิ์รัฐวิราชอายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละเขามีฉายานะฮะ

เอกนาวง นี่ฉายาของเขาเป็น ชื่อแบบฉายาอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับ อืม
ก็ให้การวกวนสับสนหน่อยนะแต่เท่าที่จับใจความได้ก็คือก็ยอมรับว่าทำจริง
เวลาขโมยฝาท่อแถวนี้ได้เนี่ยตามถนนหนทางเนี่ย
เอาไปขายร้านรับซื้อของเก่าเงินที่ได้มาเอาไปซื้อยาเสพติด
ตามสูตรเลยแม่ร้านรับซื้อของเก่าก็เห็นก็ต้องรู้อะนะ

คือคุณเห็นว่าเขาเอาฝาท่อขนาดนี้มาขายเนี่ย
คุณก็ต้องคิดนิดนึงอะเนาะว่าเขาไปเอาฝาท่อมาจากไหนจากบ้านเหรอหรือยังไง
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะครับตรวจปัสสาวะก็พบว่าเสพยาเสพติดจริงๆนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อยของเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ย
ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าก็ไปกับตำรวจร่วมกับตำรวจเนี่ย
ออกติดตามตัวคนร้ายที่ขโมยฝาท่อระบายน้ำในพื้นที่มานานหลายคืนแล้ว
มีภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ยังตามจับไม่ได้สักที
วันนี้ตอนช่วงเช้ามืดเนี่ย ผู้ที่แจ้งเหตุมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วไปไล่ตามจับได้ตอนติดไฟแดงเนี่ยตอนมันเอาฝาท่อแล้วขี่ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ใครแจ้งรู้ไหม พระฮะ หลวงพ่อหลวงพ่อท่านเดินออกมาบิณฑบาต อ่าแล้วหลวงพ่อท่านเห็นแล้วเอ๊ะผู้ชายคนนี้มันมีอะไรแบบผิดปก ใครคะ พระสงฆ์โอ้
เหมือนกับท่าทีแบบมีหลกมีเหล็กมีฝาท่ออะไรอยู่หน้ารถอย่างนี้

จะมีผ้าคลุมก็ตามแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยออกไล่เจอเลยฮะ

นี่เดี๋ยวเห็นไหมฮะ เห็นหลวงพ่อไหม นั่นนั่นเห็นไหมฮะ หลวงพ่อเห็นเลย อ๋อนี่ไง หลวงพ่อเดินออกมาจาก นั่นน่ะ
เห็นมาแต่ไกลอยู่แล้ว อ่า โอ้โหนี่ฮะ ต้องกราบหลวงพ่อจริง
ใช่โอ้นี่ เห็นคาตาเลยค่ะอย่างเงี้ย นี่นี่ ลงมาแล้วก็เดินไปเดินมาสักพัก
งัดฝาท่อเลย เห็นไหม อืม หลวงพ่อท่านก็เนียนเหมือนกันนะ
จะยกมือไหว้พระสักทีมันก็ไม่ไหว้ บาปตามทันเลยไหมเนี่ย
ต่อให้ไหว้พระถ้าคุณขโมยฝาท่อก็ต้องตามทันอยู่ดีอะค่ะ เออใช่ใช่
ตัวผู้ต้องหาเองรับสารภาพว่าขโมยไปประมาณแปดจุด
แต่ผู้ต้องหาจำถนนชื่อถนนไม่ได้ จำซอยไม่ได้หลายซอย
แต่ที่รับมาก็คือประมาณแปด แปดฝาแปดจุดครับ
เบาะแสสำคัญก็คือได้จากพระคุณเจ้าที่ออกบิณฑบาตตอนเช้า ซึ่งท่านใดมาพบเจอ
แล้วก็ได้ไปแจ้ง ทาง
มาแจ้งข่าวอีกทีนึง ก็ได้เป็นข้อมูลในการจับกลุ่มครั้งนี้ครับ
คือเราไปถามชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็โล่งอกโล่งใจแล้วฮะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเป็นจุดระบายน้ำ
เวลาฝนตกแล้วก็ระบายน้ำลงท่อแล้วก็กันขยะไม่ให้ลงไปนะ
แต่เวลาคนร้ายเนี่ยที่มันขโมยไปเนี่ยเนี่ยฮะ เวลาเขาขี่จักรยานยนต์แถวนี้เขาเดินผ่านไปผ่านมา
บางคนไม่เห็นตกท่อสะดุดท่อฮะ เห็นไหมฮะ อันตรายนะ บาดเจ็บกันไปอีกอะ
ต้องเอาไม้มาปักเอาไว้เป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย อ่า ก็จับได้แล้วนะฮะ